เขามีการไปจำลองภาพเหตุการณ์

ผู้หญิงเขาบอกว่าเขาถูกล่วงละเมิดในคลินิก

นายอัจฉริยะเขาบอกว่าเป็นไปได้ครับ

แต่ผู้หญิงต้องสมยอมด้วย
เพราะสถานที่ถ้าผู้หญิงโดน
แล้วผู้หญิงสามารถขอความช่วยเหลือได้

แล้วตอนที่ไปลองจำลองเหตุการณ์นะคุณทัศนัยอ่า

มันได้ยินเพราะว่ามันเป็นผ้าม่านปิดเอาไว้เป็นฉาก
แล้วข้างบนมันมีช่องลมถ้าตะโกนต้องได้ยิน

ต้องมีการสมยอมกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออัธยากรรมพร้อมกับแพทย์ของชมรม
แล้วก็ตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.
เดินทางไปยังคลินิกสูตินารีในจังหวัดนครสวรรค์
จากเหตุการณ์ที่หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปี กล่าวหาว่าถูกคุณหมอสูคนนี้นะครับ
เจ้าของคลินิกทำอนาจารย์และข่มขืนต่อมาพบว่ามีผู้เสียหายไปร้องเรียนแล้วเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบ คน
อาจริยะก็บอกว่าการลงพื้นที่ต้องการไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงของเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าสถานที่ดังกล่าวสามารถก่อเหตุข่มขืนและกระทำอนาจารย์ตามที่ผู้เสียหายร้องเรียนได้หรือไม่
ก็มีการนำแพทย์หญิงขวัญฟูจิตนิรันดิ์มาด้วยเพื่อพิสูจน์ความเป็นจริงให้ให้หมอคนนอกเนี่ยมามาร่วมพิสูจน์ด้วยนะครับ
โดยมีการจำลองเหตุการณ์การตรวจคนไข้พิจารณาความสูงของเตียงขายอย่างซิว่าสูงเท่าไหร่เทียบกับความสูงของหมอสูคนนี้
และความเป็นไปได้ที่หมอยืนอยู่ปุ๊บ จะโน้มไปจูบได้ไหมจะโน้มไปไซซอกคอได้ไหมตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้าง
นายอาจริยะระบุว่าเบื้องต้นเนี่ยตั้งประเด็นเอาไว้สองประเด็นคือหนึ่งคนไข้อาจจะสมยอม
และอาจนำไปสู่การเรียกค่าเสียหายในภายหลัง
ซึ่งต้องตรวจสอบกันต่อไปว่าจริงเท็จอย่างไร
ส่วนประเด็นที่สองแพทย์รายนี้ก่อเหตุจริง
ซึ่งเขามีหลักฐานสำคัญแต่ตอนนี้ไม่สามารถจะเปิดเผยได้
ภายหลังจากการจำลองเหตุการณ์ นายอัจฉริยะก็เปิดเผยว่ามีโอกาสนะคุณผู้ชม
มีโอกาสเป็นไปได้ที่แพทย์จะสามารถล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ว่าย้ำนะต้องเป็นการสมยอมเท่านั้น
เพราะสถานที่สามารถขอความช่วยเหลือได้
ตะโกนได้ร้องได้ถ้ามันเกิดเหตุจริง
จากนี้ยังมีข้อมูลด้วยว่าคุณหมอคนดังกล่าวเนี่ยคือมันมีเรื่องของจดหมาย
พบว่าหมอก็ยอมรับว่าเขามีความชอบความพึงพอใจผู้หญิงคนนี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วด้วยนะฮะ
ไปฟังเสียงของนายอัจฉริยะนะครับ
ในส่วนของเรื่องของการการที่จะมีการร่วมเพศไหมนะครับถ้ายืนก็สามารถทำได้
คือต้องเป็นการสมยอม ถ้าไม่สมยอมทำไม่ได้
มีข้อมูลไหมครับว่าอาจจะเป็นการสมยอมกันเนี่ย
สามารถที่จะร้องให้ใครช่วยก็ได้
ซึ่งคุณหมอก็ยอมรับนะครับว่า ชอบผู้หญิงคนนี้อยู่
ด้านนายแพทย์ที่ถูกกล่าวหาก็บอกว่าหลังตกเป็นข่าวก็มีคนให้กำลังใจเหมือนกันซึ่งต้องขอบคุณด้วยส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการเข้าใจผิดของคนไข้เรื่องของการตรวจคนไข้ไม่เข้าใจการรักษาเรื่อง ของการจับหน้าอกเรื่องของ การตรวจช่องคลอดอาจจะมีหนักมีเบาไม่เท่ากันคือคนไข้เข้าใจผิดแต่ก็ก็ทำใจได้และขอชี้แจงในศาลเท่านั้นนะครับ ค่ะ อืมอืมแล้วก็คุณผู้ชมมันมีประเด็น

ดแบบนี้บุ๋มผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้รู้จักพี่ดีขึ้น อะเรื่องนี้ก็ต้องตามกันยาวๆ ไม่รู้ว่าเท็จจริงอย่างไร คุณหมอเขาก็ชอบคนเสียหายอยู่แล้ว สุดท้ายเป็นการสมยอม หรือว่าล่วงละเมิดทางเพศต้องติดตามกันต่อ แล้วนี่ไงเรื่องที่งอกออกมาอีกมันก็กลายเป็นเรื่องของคุณอัจฉริยะกับคุณบุ๋มปนัดดา